คุณผู้ชมครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าคดีน้องชมพู่นะฮะการ
เสียชีวิตของน้องชมพู่นั้นมีการเลื่อนอ่านคำพิพากษาออกไปนะครับ
ซึ่งกำหนดการใหม่นั้นคือเป็นวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้นะครับ
ไปดูบรรยากาศหน่อยนะครับโดยทางศาลจังหวัดมุกดาหารเนี่ยนะครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมามีฝั่งของโจทย์ครับก็คือแม่แล้วก็พ่อของน้องชมพู่นะครับ
คุณสาวิตรีและคุณอนามัยวงศรีชาในฐานะโจทย์ครับ
แล้วก็มีฝั่งของลุงพลป้าแตนนะครับนายชัยพลวิพาครับ
และนางสาวสมพรหลาโพซึ่งทั้งสองคือจำเลยในคดีนี้
เดินทางมาที่ศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับรอฟังคำพิพากษา
คดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ครับอายุสามขวบนะครับ
ทักทายพูดคุยกับทางผู้สื่อข่าวครับจากนั้นก็
ไปภายในศาลในทันทีนะครับลุงพลป้าแตนครับ
รวมทั้งทนายความและกลุ่มคนสนิทนะฮะเดินทางมาถึงศาลจังหวัดมุกดาหารครับ
มาตอนเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีโดยประมาณนะครับลุงพลนั้นก็ทักทายนักข่าวครับ
แล้วก็เดินเข้าไปในศาลเพื่อรอฟังคำพิพากษาตามกำหนดเดิมคือ สิบนาฬิกานะครับ ค่ะ
ศาลนั้นใช้เวลาในส่วนของกระบวนการหน้าบันลังเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
แล้วก็มีคำสั่งให้เลื่อนอ่านคำพิพากษาออกไปนะครับ
เป็นยี่สิบธันวาคมนี้ครับเนื่องจากการตรวจร่างคำพิพากษายังไม่แล้วเสร็จนะครับ
อะเนี่ยเป็นอย่างเป็นทางการนะถึงแม้ว่าจะมีข่าวออกมาเมื่อวานแล้วว่า
แต่ว่าทั้งฝ่ายโจทย์แล้วก็จำเลยนะครับเดินทางไปศาลเพื่อไปรอฟังอย่างเป็นทางการ
ใช่ค่ะก็วันนี้ก็ต้องบอกว่าทั้งสองฝ่ายก็ได้มาเผชิญหน้ากันด้วยนะคะ
คือแล้วหลังจากทราบว่าสารเลื่อนอ่านคำพิพากษาคดีของน้องชมพู่ออกไป
เป็นวันที่ยี่สิบธันวาคมฝ่ายจำเลยก็คือลุงพลกับป้าแตนเนี่ยค่ะ
ก็หลังจากอ่านฟังการอ่านคำพิพากษาเรียบร้อยแล้วก็เปิดใจแถลงเรื่องนี้ด้วยเนี่ยนะคะ
บางตอนของการแถลงที่โรงแรมลุงพลป้าแตนทีมทนายความ
ก็แสดงความเชื่อมั่นว่าการที่สารอ่านคำพิพากษาจะไม่ส่งผลกับการสู้คดีนะคะ
เพราะว่าที่ผ่านมาจำเลยมีการนำเสนอพยานหลักฐานทั้งข้อเท็จจริง
และนิติวิทยาศาสตร์หักล้างทางโจทย์นะคะโดยเฉพาะประเด็นที่มีการเข้าตรวจค้นการรวบรวมพยานหลักฐาน
ไม่ชอบด้วยกฎหมายและมีข้อพิรุธกังขาไม่ว่าจะเป็นการตรวจค้นรถยนต์การเจอเส้นผมและมีดในรถยนต์ของลุงพล
ก็ไม่เป็นไปตามขั้นตอนที่ถูกต้องตามกฎหมาย รวมถึงที่ผ่านมาลุงพลก็เข้าเครื่องจับเท็จ ผลก็ไม่พบความผิดปกติ
อันนี้คือส่วนหนึ่งของการแถลงนะคะส่วนประเด็นเรื่องแรงจูงใจลุงพลกับป้าแตนบอกว่าก็ไม่มีสาเหตุโกรธแค้นกับพ่อแม่ของน้องชมพู่
ตอนที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นเช่นเดียวกับประเด็นที่มีการตั้งข้อสงสัยเรื่องพบศพน้องชมพู่
และสภาพศพที่พบบนภูเหล็กไฟทางฝ่ายจำเลยยืนยันว่ามีหลักฐานหักล้างได้หมด
ซึ่งหากศาลมีคำพิพากษาอย่างไรฝ่ายจำเลยก็พร้อมน้อมรับคำพิพากษานั้นค่ะ
จูงใจโดยทั่วไปก็เป็นที่ทราบกันว่า
การแย่งผลประโยชน์หรือการได้รับประโยชน์ใดๆจากการสูญเสีย
ในครั้งนี้ ก็ไม่ปรากฏข้อเท็จจริงว่า
นายชัยพล วิภาหรือนางสมพรหลาโพได้ประโยชน์โดยตรงใดๆ
แม้คำพิพากษาจะออกมาปรากฏผลเป็นอย่างไร
ฝ่ายจำเลย ยินดีและน้อมรับ ในกระบวนการศาลสถิตยุติธรรม
ตอนนึงเนี่ยนะคะลุงพลก็เปิดใจด้วยนะคะบอกว่าขอบคุณทุกคนที่ให้ความสนใจคดีนี้
แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความเป็นธรรมในคดีนี้
ส่วนการเลื่อนฟังคำพิพากษานั้นไม่มีผลกระทบ
ซึ่งก็ต้องรอนัดอีกครั้ง ยี่สิบ ธันวาคม
เพื่อขอพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองต่อไปนะคะ
ส่วนกรณีที่ต้องเผชิญหน้ากับพ่อแม่น้องชมพู่
ส่วนตัวก็อยากจะเข้าไปพูดคุยทักทาย
แต่ด้วยสถานการณ์ช่วงนี้ก็คิดว่ารอก่อนดีกว่า
เพื่อให้คดีความเสร็จสิ้นซะก่อน
ขณะที่ป้าแตนค่ะบอกว่าทุกครั้งที่มีนัดสืบพยานในศาล
ก็จะเจอฝั่งพ่อแม่ของน้องชมพู่ตลอด
ยืนยันว่าต่างฝ่ายต่างต่อสู้คดีคู่ขนานกันมาตลอด
เพราะต้องการแสวงหาความบริสุทธิ์ให้กับครอบครัวเรา
เช่นเดียวกับพ่อแม่น้องชมพู่ที่ต้องหาความยุติธรรมให้กับน้องชมพู่เช่นกัน
แต่ก็ยอมรับว่าความรู้สึกความสัมพันธ์ระหว่างสองครอบครัว

ส่วนในอนาคตจะเป็นอย่างไรก็ค่อยว่ากันค่ะ เพราะว่า ทุกอย่างเนี่ย
เราก็ต่อสู้กันมาอาจจะเขาเรียกว่าอะไรคู่ขนานหรือคนละแนวนะเราก็หาความบริสุทธิ์คืนความบริสุทธิ์ให้กับตัวเราแล้วก็ครอบครัวนะเขาก็หาหาความยุติธรรมให้กับลูกเขาเพราะฉะนั้นในการต่อสู้ก็ก็คือเขาก็สู้เราก็สู้
ฉะนั้นทุกอย่างเราก็ให้มันถึงที่สุดแล้วค่อยว่ากัน
แต่ว่าความรู้สึกทางครอบครัวเนี่ยสำหรับป้านะคือมันแตกไปแล้ว
ทางฝั่งโจทย์นะครับฝั่งโจทย์ร่วมแม่น้องชมพู่นะครับ
แล้วก็ พ่อน้องชมพู่ก็เข้ามา รับฟังในวันนี้นะครับ
ลุงป้าเองก็อยากจะทักทายแต่ว่าก็ด้วยเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะครับ
มันเป็นสิ่งที่ต้องห่างกันสักพักหนึ่งนะครับ
หลังจากที่นะครับมีการเลื่อนนะครับ
ก็คงไม่มีผลอะไรนะครับที่จะกระทบในคดีนี้นะครับ
ต้องรอให้ถึงวันนั้นนะครับเพื่อที่จะพิสูจน์นะครับ
ความบริสุทธิ์ของตัวเองต่อไปครับขอบพระคุณครับ
นี่แหละค่ะ ครับ คุณผู้ชมครับ
เรามาฟังในส่วนของพ่อแม่ของน้องชมพู่นะฮะ อืมค่ะ
คือเขาก็ยืนยันนะครับว่ามั่นใจในส่วนของกระบวนการยุติธรรม
นอกจากนี้มีการตัดเพาะนะครับบอกว่าครอบครัวตัวเองเนี่ยเป็นผู้สูญเสียแท้เนี่ยนะครับ
แต่ว่ากลับกลายเป็นจำเลยสังคมนะครับ
หลังจากสารเลื่อนฟังคำพิพากษาครับพ่อแม่น้องชมพู่นะครับ
เดินทางไปที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารครับ
อยู่ใกล้เคียงเพื่อขอใช้พื้นที่แถลงข่าว
คุณแม่ของน้องเนี่ยนะครับยอมรับว่ารู้สึกผิดหวังเล็กน้อยที่สารเลื่อนครับ
แต่ว่าเข้าใจว่าศาลมีเหตุผลอันสมควร
โดยวันนี้ครับได้เจอฝ่ายจำเลยแต่ไม่ได้พูดคุยทักทายกัน
สำหรับประเด็นเรื่องของสุนัขนะครับที่มีโอกาสพาน้องชมพู่ขึ้นไปบนเขา
คุณแม่เนี่ยบอกว่าเป็นไปไม่ได้นะ ที่สุนัขเนี่ยจะพาน้องวิ่งออกนอกบ้าน
และน้องจะวิ่งตามครับ เนื่องจากนิสัยของน้องเนี่ยถ้าจะออกไปนอกพื้นที่จะหันมามองแม่ตลอดครับ ที่บ้านนั้นเลี้ยงสุนัขเพื่อเฝ้าสวนนะครับไม่ได้เลี้ยง อืม
เป็นเพื่อนลูกครับไม่ได้ปล่อยให้ลูกนั้นเล่นกับสุนัขอยู่แล้วและที่ไปเจอกางเกงน้องถูกถอดทิ้งเอาไว้
ยืนยันว่าน้องยังเล็กมากนะครับถอดเสื้อผ้าเองยังไม่เป็นครับ
น้องชมพู่นะครับมองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องชมพู่
นั้นเป็นฆาตกรรมอำพรางครับเมื่อมีผู้เสียชีวิตก็ต้องมีผู้กระทำต่อให้ไม่มี ดี เอ็น เอ ติดตัวน้องชมพู่ก็เป็นไปได้นะครับว่าอาจจะมีหลักฐานบางอย่างครับของน้องชมพู่ไปติดพันพัวพันกับคนร้ายซึ่งเธอนั้นไม่รู้สึกกังวลใจเพราะเห็นกระบวนการทั้งหมดแล้วส่วนเรื่องของความรู้สึกที่เกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่
ยอมรับบอกว่า ทางครอบครัวนั้นถูกโจมตีมาโดยตลอดนะครับโดยเฉพาะฝั่งยูทูบเบอร์ที่ติดตามลุงพลป้าแตนนะครับนำเสนอข่าวออกมาไม่ใช่ความจริงทั้งหมดครับแต่ถูกนำเสนอเพราะเป็นการเลือกฝั่งทำให้สังคมไขว้เขว จนเธอรู้สึกว่าเธอนั้นคือผู้สูญเสียแต่กลับโดนโจมตีอย่างหนักครับถูกกล่าวหาว่าไปใส่ร้ายฝ่ายจำเลยแต่ว่าที่ผ่านมาหลายครั้งที่ถูกฝ่ายจำเลยพาดพิงก็ไม่ได้ตอบโต้นะฮะสุดท้ายก็เลยกลายเป็นจำเลยสังคมทั้งทั้งที่ตัวเอง
นั้นเป็นผู้สูญเสียครับเรื่องคดีผ่านกระบวนการสืบพยานมาได้ก็เลยไม่รู้สึกกังวลแล้วในตอนนี้ครับ ตั้งแต่เริ่มคดีของน้องชมพู่มา ครอบครัวเราเหมือนถูกมองว่าใส่ร้ายจำเลยมาตลอด แต่ถ้าทุกคนได้มองได้ติดตามจริงๆแล้วหลายครั้งที่ฝั่งนู้นเขาก็ได้พาดพิงเรา เราก็ยังไม่ได้ตอบโต้อะไร
จากประโยคที่แม่ว่าสงสัยทำให้เรากลายเป็นจำเลยสังคมทั้งทั้งที่เราเป็นผู้สูญเสียถูกประนามต่างๆมาตลอดค่ะ ก็อยากจะบอกลูกว่า ให้ลูกเป็นเด็ก เหมือนเดิมค่ะ เขาควรจะมีความสุข
จริงแล้วครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากนะแม้ว่าจะจนพวกเราอบอุ่นมาก
มั่นใจในการที่การการที่โจทย์นำสืบ หลักฐานต่างนะครับไม่ว่าจะเป็นพยานบุคคลพยานเอกสารพยานวัตถุพยานผู้เชี่ยวชาญพยานนิติวิทยาศาสตร์นะครับ
มันสอดคล้องต้องกันครับไม่ใช่ว่าไม่ดีเอไม่มีนะครับทั้ง ทั้งในในคดีนี้นะครับไม่มีดีเอแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะจะพิสูจน์ว่า จะพิสูจน์ตามที่โจทก์ฟ้องไม่ได้นะครับมันก็มีพยานหลักฐานอื่นที่ประกอบครับอย่างที่ผมบอก พฤติการประกอบการกระทำก็สำคัญส่วนหนึ่งพยานแวดล้อมใกล้ชิด ใกล้ชิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงนั้นก็สำคัญมากนะครับพยานก็มีพยานหลายปากครับที่เบิกความที่เบิก
ความได้ดีครับ นี่ครับทนายก็บอกเหมือน กันนะ ว่าการที่ ศาลเลื่อนเนี่ยก็เป็นกระบวนการปกตินะครับไม่มี ผลกระทบอะไรถ้าเกิดผลออกมาเป็นลบ ก็จะ ต่อสู้นะครับด้วยการยื่นอุทธรณ์ นะฮะรวมทั้งถ้าเกิดว่า ยังแพ้ อุทธรณ์ก็จะไปถึงฎีกาเลยเนี่ยนะครับขณะที่ก่อนหน้านี้ครับมีข้อความที่แม่ของน้องชมพู่นั้นแชทคุยกับทางคนสนิทเปิดใจ มั่นใจในการ การ ที่โจทย์ นับสืบ หลักฐาน ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพยาน บุคคลพยานเอกสาร พยานวัตถุ พยาน เชี่ยวชาญพยาน นิติวิทยาศาสตร์เนี่ยครับ มันสอดคล้องต่อกันนะครับ ไม่ใช่ว่า ดีเอ ในใน

เลยนะต้องยอมรับความสูญเสียสถานเดียวนอกจากต้องยืนหยัดต่อสู้เพื่อหาความยุติธรรมลูกที่ตายไปแล้วนะครับต้องสู้กับสัตว์ เขาใช้คำว่าสัตว์สังคม เพื่อหาความยุติธรรมให้สามชีวิตที่เหลืออยู่ นะครับอีกชีวิตหนึ่งตายจากที่เหลืออีกสามก็คือที่อยู่เนี่ยก็ตายทั้งเป็น เป็นอืม อืมการสูญเสียที่ โหดร้ายที่สุดนะฮะอันนี้เรา พยายามเอาคำพูดนะครับที่เขา บอกว่าคุณแม่ใช่ไหมแชท นะ ครับแล้วก็ค่ะ อืม ค่ะ ความความ รู้สึกจริงๆก็คือน่าจะได้ รับความยุติ
เรียงนะ นะครับประมาณนี้นะฮะ อ่า ค่ะคนก็สนใจคดีนี้กันเยอะนะคะถึงแม้ว่าคดีนี้จะผ่านมากว่าสามปีห้าเดือนวันนี้ในโลกออนไลน์เองก็ต้องบอกว่าติดตามคดีนี้หรือแม้ย้อนกลับไปเพื่อที่จะดูคดีนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะติดตามกันต่อแล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นจนวันนี้เนี่ยแฮชแท็กติดเทรนด์ในอันดับที่สิบแปดเลยทีเดียวนะคะอย่างที่บอกค่ะคดีนี้ผ่าน

คุณอุ๊บวิริยะค่ะ ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่คลุกคลีกับเรื่องราวของบ้านกกอก เป็นคนที่เคยเอ่อจะพาลุงพลป้าแตนเข้าวงการบันเทิงแล้วสร้างหนังจากเรื่องราวคดีน้องชมพู่ แล้วก็กลายเป็นประเด็นดราม่าว่าหิวแสงจากเรื่องราวนี้จนสุดท้ายเนี่ยก็ถอนตัวออกไปนะคะ ล่าสุดเนี่ยคุณอุ๊บก็โพสต์คลิปเปิดใจถึงคดีนี้ใน

ก็ตาม เชื่อว่าก็ต้องชดใช้ เพราะไม่มีใครใหญ่ไปกว่ากฎแห่งกรรมและกฎหมายบ้านเมืองอยู่แล้วค่ะ กรณีเรื่องของชาวกกอกนะครับ กับสองผัวเมียที่พี่อุ๊บเคยไปช่วยนะครับ นั่นคือเหตุการณ์ในอดีตนะครับ แต่บัดนาวบัดนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ ต่างคนต่างอยู่ต่างคนไม่เผาผีกัน แต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีคำตอบอยู่ในใจพี่อยู่แล้วนะฮะคนชั่วนะครับ คนชั่วที่กัด
ทำกับน้องไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามก็ต้องชดใช้กรรมนะฮะตรงนี้ นะฮะคุณไม่ได้ยิ่งใหญ่ไปกว่ากฎแห่งกรรมหรือกฎหมายบ้านเมือง